เจ้าหน้าที่ป่าไม้เชียงใหม่เนี่ยบุกเข้าไปแจ้งความนะครับ
ผู้ประกอบการรีสอร์ทนี่คือรายแรกเท่านั้น
ที่สร้างอาคารสถานที่รุกพื้นที่ป่า
ณขณะนี้นะครับมีเหลืออีกกว่าร้อยราย

ซึ่งจะมีการขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นายชูเกียรติพงศิริวัลผู้อำนวยการสำนักจัดการ
ทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่
ก็เปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่เจ้าหน้าที่ร่วมกันตรวจสอบ

ในพื้นที่บ้านโปงอำเภอหางดงนะครับ
ตรวจสอบย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
หลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้นในวันดังกล่าว
ต่อมาครับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่
ก็ประสานกับสำนักงานที่ดินเชียงใหม่สาขาหางดง

ภูเขางามรีสอร์ทก่อสร้างบุกรุกพื้นที่ป่าไม้
เกินกว่าพื้นที่ตามโฉนดที่ดินระบุเอาไว้กว่า สิบ ไร่
ดังนั้นครับก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ตำรวจภูทรหางดงฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าแม่ท่าช้าง และป่าแม่ขนิน ท้องที่บ้านใหม่สันขยอมนะครับ
อีกสองรายเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการหารือกับกรมป่าไม้
และอีกสามรายรอเจ้าหน้าที่ที่ดินอำเภอหางดง
ชี้แจงการออกเอกสารสิทธิ์ครอบครองและก็ข้อกฎหมาย
ต่างให้ชัดเจนเพื่อจะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
ส่วนที่เหลืออีกกว่าร้อยรายครับเจ้าหน้าที่ได้สำรวจแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอสรุปข้อมูลที่ชัดเจนว่าแต่ละพื้นที่นั้นครอบครองเป็นอย่างไร
ถูกผิดอย่างไรเพื่อความถูกต้องความชัดเจนของข้อมูล
แล้วก็ให้เป็นไปตามข้อกฎหมายเพื่อให้ดำเนินการอย่างเป็นธรรม
แน่นอนว่าเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ